คุณผู้ชมเตือนกันหน่อยนะเรื่องของการขับขี่รถเวลากลางคืนนะคะ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เวลามีรถใหญ่จอดอยู่ริมทางส่วนใหญ่คนบางทีมองไม่เห็นหรือบางทีไม่ได้มองนะคะ
ล่าสุดเป็นเหตุสยองที่เกิดกับนักศึกษาสาวที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มากำลังจะกลับอยู่แล้วนะคะ
ปรากฏว่ามองไม่เห็นรถพ่วงที่เขาจอดอยู่
พุ่งชนเข้าไปอย่างจังโอ้โหคุณผู้ชม

เหตุนี้เกิดขึ้นตีสี่เมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพบางละมุงจังหวัดชนบุรีเขาได้รับแจ้งมาว่า
มีรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถสิบล้อพ่วงจนมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
พอไปถึงที่เกิดเหตุค่ะมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีขาว
ชนกับท้ายรถพ่วงสิบล้อบรรทุกเหล็กม้วนของบริษัทสสิริขนส่ง
แล้วที่พื้นถนนค่ะมีร่างของนางสาวอุไรรัฐสุขแสวงวัยยี่สิบสองปี
นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนอนเสียชีวิตจมกองเลือด
สภาพเนี่ยนอนคว่ำแต่ที่คว่ำอยู่เนี่ยมีแค่ตัวนะคะ
เพราะว่าหัวเนี่ยกระเด็นขาดไปอีกทิศอีกทางหนึ่งเลย
นายมานพดีขุนทศคนขับรถสิบล้อเขาบอกเขาตกใจมากและยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาจอดรถพ่วงริมทางเพื่อหลับ พอตื่นมากำลังจะออกเดินทางปรากฏว่าแบตเตอรี่รถหมดค่ะ
ถนนตรงนี้ก็มืดมากสักพักเดียวเท่านั้นแหละอยู่ก็ได้ยินเสียงดังโครม
เตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตนะคะพุ่งชนท้ายรถเขาอย่างจังเลย
พอชนเสร็จก็ถลายไปด้านหน้าสภาพเนี่ยพังยับเยิน
ตัวผู้เสียชีวิตตกอยู่ใกล้ๆท้ายรถในขณะที่หัวเนี่ยกลิ้งไปไม่ไกลนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยเขาบอกว่า
ผู้ตายน่าจะขี่รถมาด้วยความเร็วสูงอะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตรงที่เกิดเหตุมันมืดมาก
เลยไม่ไม่น่าจะมองเห็นรถสิบล้อที่จอดอยู่เลยพุ่งชนท้ายอย่างจังนะคะ
ส่วนจังหวะชนเนี่ยหัวเนี่ยน่าจะไปโดนขอบท้ายของสิบล้อค่ะก็เลยขาดนะอืม
ผู้สื่อข่าวเราไปถามชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่ากลางดึกประมาณตีสามอะ
ได้ยินเสียงดังลั่นเลย ดังโครมลั่นเลยแล้วประเด็นคือได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง
โหยหวนแบบคุมสติไม่อยู่ ตอนแรกเข้าใจว่าสามีของผู้หญิงถูกรถชนหรือเปล่า
ก็เลยแบบเหมือนร้องไห้ด้วยความตกใจและเสียใจแต่พอออกมาดูเท่านั้นแหละค่ะ
ไปเลยเพราะว่าคนที่เสียชีวิตกลายเป็นผู้หญิง
หัวอยู่ทางร่างอยู่ทางและเสียงผู้หญิงที่ร้องโหยหวนเนี่ย
เป็นเสียงของเพื่อนอันนี้ไม่ได้มีเกี่ยวกับข้องกับ

ที่ขี่ตามมาเขาตกใจมากค่ะ
ไปสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุด้วย
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตก็มอบให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไป
เก็บรักษาที่โรงพยาบาลบางละมุงเพื่อติดต่อญาติมารับศพนะคะ แต่ประเด็นคือว่า
หมวกกันน็อกของผู้เสียชีวิตไม่มีการเก็บไปด้วย
ยังอยู่ตรงข้างทางอยู่เลย
อยากฝากไว้สำหรับคนที่จอดรถข้างทาง
แล้วล่ะแต่ว่าอย่างน้อยอาจจะมีสัญญาณหรือว่าเปิดไฟกระพริบไว้หรืออะไรไว้หน่อย
ถ้าถนนมันมืดมากมากเพราะว่าหลายเคสแล้วนะคะ
เราเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็คือรถพ่วงจอดริมทาง
แล้วก็ทำให้มีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพุ่งชนเพราะมองไม่